พูดถึงเรื่องของราคาของปลาแล้ว
ดิฉันจะพาไปที่จังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่เนี่ยชาวบ้านเขาเอาปลาชนิดหนึ่ง
มาประกอบเป็นแบบเมนูอาหารที่เรียกได้ว่าเฮ้ย

ส่วนเมนูที่ว่าจะคืออะไรตามไปดูกันค่ะ

แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเอาปลาดุกมาทำอะไร

นูที่ว่านี่คือปลาดุกอบโอ่ง

นี่คือปลาดุกอบโอ่งนะคะ
ซึ่งวันนี้เราพากันมาที่ตลาดบ้านไร่

เนื่องจากว่าได้ยินว่าว่ามีเมนูปลาดุกอบโอ่ง

เนื้อปลาดุกก็จะนุ่มฟูอร่อย
ใครได้ลิ้มลองต้องติดอกติดใจคุณ

ที่สำคัญที่โหบอกเลยนะ
ร้านนี้เขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในจังหวัด
เฮ้ย ก็แน่ล่ะ นี่ ก็ยังไม่เคยได้ยิน

เจ้าของร้านนะคะชื่อว่าคุณสุพรรณพงศ์คำเผ่า
ก็เล่าให้ทีมงานของเราฟังบอกว่าเมนูนี้นะคิดแล้วก็ทำขึ้นมาเองกับมือเลย
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ตกงานจากสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่แหละค่ะ
ก็เลยระดมความคิดกับภรรยา
เอาเป็นว่าใช้เงินทุนที่มีอยู่หนึ่งก้อน
ลงทุนกับการขายปลาดุกสดแล้วกัน
ปรากฏว่าขายไม่ดีขายปลาดุกสดอย่างเดียวนะ
ก็เลยลองหันไปลงทุนเพราะเห็ดนางฟ้าในโอ่งดูไหม
งานนี้เหมือนจะดีแต่สุดท้ายก็ขาดทุนจนต้องเลิกขายไปอีก
ตอนนั้นเขาบอกเขาท้อแท้มากจนแทบจะแบบโอ้โหทุบโอ่งทิ้งเลยดีไหมเออ
มันทำอะไรยังไงไม่ได้สักที
ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ย
ลองเอาปลาดุกมาอบในโอ่งขายดูไหม
เอาสองธุรกิจที่เคยทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จมา
ใช่ปรากฏว่าหลังจากเริ่มทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ ขายดีเกินคาดมาก
สร้างรายได้ให้ตัวเองกับครอบครัววันละ หนึ่งถึงสองพัน บาทเลยทีเดียว
ฟังเรื่องนี้แล้วบอกเลยนะว่าใครที่กำลังท้อแท้คุณ
อยากจะมองหาอาชีพทำมาหากินบางทีเราท้อได้แต่อย่าถอยนะนะคะ
เราอาจจะมีไอเดียหรือปิ๊งไอเดียดีอย่างคุณพี่สุพรรณพงศ์ขึ้นมาก็ได้นะ
ใช่ไหมดูดิคุณอย่างที่คุณชนะบอกเขาเอาสองธุรกิจที่เคยไม่ประสบความสำเร็จ มารวม กันลูกหลาน เรานะครับ
คือเคยคิดว่าจะทุบโอ่งทิ้งถ้าทุบโอ่งทิ้งมันมีแต่เสียกับเสียเลย
ใช่มันก็จบเลยอะชีวิตคือจบเลยแต่เนี่ยค่ะ
ได้เมนูใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนขายมาก่อนด้วยซ้ำ
เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลิ้มลองปลาดุกอบโอ่งอร่อยร้านนี้เนาะ
ก็ตามไปกันได้ที่ตลาดบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ขายไม่แพงด้วยนะตัวละสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทเท่านั้นแล้วต่อไซส์อะคุณ

ปกติเราเคยกินปลาดุกย่างธรรมดาแต่อันนี้ก็คือไปอบในโอ่ง
ก็จะได้อีกความรู้สึกนึงเนื้อข้างในมันน่าจะฉ่ำอะ
ได้กลิ่นกรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ใจเขามีน้ำจิ้มแจ่วให้ด้วยป่ะถ้ามีนี่ผลเด็ดเลยนะ